ชายหนุ่มคนนี้โซโลแกนเขามีดีมาก
หล่อภูมิฐานสมวัยแถมใจดี
พี่นีโนเมธินีนี่เอง
โลแกนขายของมาขนาดนี้แต่สงสัยใช่ไหม

ปล่อยตัวเป็นโสดมาหลายปีเลยนะคะ
งานนี้มีคำตอบค่ะพร้อมไปอัปเดตเรื่องงาน
เห็นว่าล่าสุดยอมมารับบทกำนันจอมกะล่อน

โน่ก็ยังมีการถามถ่ายสารทุกข์สุขดิบดูแลตามปกติจ้า
ตอนนี้ละครเปิดมาใหม่ก็เศรษฐีตีนเปล่า

ไม่ได้ซีเรียสอะไรเล่นเป็นกำนันสาย
ครับ กำนันฮาครับ กำนันฮาตัวร้ายแต่ฮา

ใช่แล้วบทนี้จริงนะไม่เหมาะสำหรับผมนะบทนี้
ถ้าเป็นเมื่อก่อนนี้ผมไม่ได้เล่นนะเรื่องนี้
เรื่องนี้ถ้าเป็นกำนันเนี่ยต้องเอโอเขาคนเดียวเลย
พี่โอได้ไปหาคุณพ่อคุณแม่พี่โออยู่
ก็ถ้าไปเชียงใหม่ก็จะแวะเวียนถามกันครับ
ส่วนใหญ่จะคุยผ่านญาติเขาในไลน์

ตอนนี้เหรอครับเยอะครับแต่ว่าไม่ใช่ไม่ใช่แฟน
ไม่มีแฟนยังไม่มีแฟน ยังไม่ยังไม่
นี่มันเหนื่อยมันเหนื่อยอยาก
คือบางทีบางครั้งอยู่ตัวคนเดียวมันก็มีความสุขดี